ส่วนคุณลุงท่านนี้ค่ะอยากให้ดูชีวิตของคุณลุงท่านนี้หน่อย
ต้องการความช่วยเหลือเลยค่ะเพราะว่ายากลำบากจริงค่ะ
ป่วยด้วยอาการที่แปลกประหลาดแล้วก็ยังมีฐานะยากจนด้วย นะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ไปที่บ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่
ที่ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ
คุณลุงท่านนี้คือนายสะอาดอำพันธ์ทองนะคะ
อายุหกสิบปีคือใช้ชีวิตยากลำบาก
เพราะว่า เห็นไหมคะคุณผู้ชมที่เราเบลอไว้
คืออันทะของคุณลุงเนี่ยมีอาการผิดปกติค่ะมันบวม
ตามรายงานเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกว่าบวมเท่ากับลูกมะพร้าว

นี่ค่ะคือแล้วมันสร้างความทุกข์ทรมาน
ให้กับคุณลุงเป็นอย่างมากจะไปรักษา
ฐานะก็ยากจนเอาแค่ค่ารถอย่างเดียว
ก็หมดแล้วค่ะค่าใช้จ่ายในหนึ่งเดือนนะคะ
คุณลุงสะอาดอายุหกสิบปีเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะคะ
รถพลิกอัพชนได้รับบาดเจ็บ
ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานกว่าสามเดือน

อันทะก็เริ่มมีขนาดโตมากขึ้นเรื่อย
ทุกวันนี้มันเกือบเท่าลูกมะพร้าว

จะยืนจะเดินจะนั่งลำบากไปหมด

คุณลุงบอกว่าต้องคอยเอามือประคองไว้ตลอดเวลา
เวลาขับถ่ายก็ลำบากเจ็บปวดทรมานค่ะ

มันก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับจุกท้องนะคะ
อยากจะไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาก็ไม่มีเงินค่าเดินทาง

ไปหาหมอครั้งหนึ่งประมาณหกร้อยบาท
ตนเองทุกวันนี้ใช้เงินจากเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาท
บัตรคนจนอีกสามร้อยบัตรผู้พิการอีกแปดร้อย
ก็เท่ากับเดือนหนึ่งก็มีเงินประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย

ค่ารถถ้าจะไปหาหมอหกร้อยก็หมดแล้ว

นี่คือชีวิตที่ไม่รู้จะออกทางไหนจริงค่ะ บวมนำเต็มที่เลยบวมเป้งเหมือนเป่าลูกโป่ง
ตึง โอ้คุณลุงน่าสงสารมากจริงๆนะคะ
ล่าสุดเนี่ยนายสุทธิพงศ์พุทธจันทราในอำเภอปากท่อกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลปากท่อ
ฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปเยี่ยมคุณลุงนะคะที่บ้านเลย
ในอำเภอยืนยันบอกว่าที่ผ่านมาฝ่ายปกครองไม่ได้ทอดทิ้งลุงนะคะ
เคยพาไปรักษาที่โรงพยาบาล
แต่คุณหมอบอกว่าคุณลุงสะอาดเนี่ยป่วย

เบาหวานไตวายแล้วก็อายุมากแล้ว
ถ้าหากว่าต้องผ่าตัดเพื่อรักษาลูกอันทะเนี่ย

เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตกลงวิธีการว่า
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะคอยเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิด

ถ้าหากว่าคุณลุงจะต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวจะช่วยกันหาทางรักษา
เพื่อให้ลุงกลับมาใช้ชีวิต ต่อไปใช้ชีวิตอย่างปกติต่อไป